ดูกันต่อกับคุณสนยุคนะคะก็วันก่อนหน้านี้นะคะ
พี่ไก่วรายุทธ์ผู้จัดมือทองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะพี่ไก่ก็มีความเอ็นดูคุณสนยุคมากนะคะ
แล้วก็ไปออกรายการรายการหนึ่งให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ก็เหมือนจะกิ๊กกักอะรักเอยนะคะกับพระเอกท่านหนึ่ง
หลายคนก็พูดถึงขั้นพูดชื่อว่าเป็นสนยุคเลย

ซึ่งคราวนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสนยุคจะยกให้เป็นคุณแม่
หรือเป็นคู่จิ้นหรือว่าเป็นคู่อุปถัมภ์

ไปฟังสนยุคเปิดใจกับเรื่องพี่ไก่วรายุทธ์เลยค่ะ

แบบผมนั่งดูเช็คเทปอยู่
เขาบอกเนี่ยพี่ไปเจอนักข่าวสัมภาษณ์มาอีกแล้ว

รู้สึกยังไงถ้าเขาชอบพี่สนจริง
คือผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับ

ตลอดเวลาที่รู้จักพี่ไก่มามีแอบเผลอไป
ใจอะไรในตัวเองเป็นพิเศษ

คือแบบสวัสดีปีใหม่หรือว่ามีวันไหนวันพิเศษอะไร

ตั้งแต่แบบผมรู้จักเขาประมาณห้าปีที่แล้วจนกระทั่งตอนนี้

นะฮะ ตลอดการทำงานที่ผ่านมาพี่ไก่ก็ไม่ได้มีแบบท่าทีที่ ไม่มีครับ
ผมทุกอย่างคือปกติเป็นพี่น้องกันนะครับ
เพื่อนๆอะไรเงี้ยแซวไหมคะพอพี่ไก่แบบพูดอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแซวบ้างครับผม ค่ะ
แต่เอาจริงนะคะที่ฉันบอกเลยไม่มีอะไรกันค่ะ
สนยุคกับพี่ไก่ก็เป็นพี่น้องที่รักกันนะคะ
แต่ว่าก็เป็นความอัศจรรย์ค่ะอยู่คนละค่าย
แต่ด้วยความรักมากพี่ไก่วรายุทธ์ก็เลยไป

ว่างั้น เผื่อแผ่กันได้เนาะ ชอบความเป็นคุณแม่คุณลูกความอัศจรรย์ทุกอย่างเลยนะคะ ใช่ค่ะ